ตลอดตลาด
เดี๋ยวเข้าตลาดไปเช็คราคาอาหารทะเลในตลาดของเรากันดีกว่าว่าวันนี้ราคาเป็นยังไงกันบ้างจ้า
มานี่เลยปลากระพงขาวนะคะหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ปูม้าค่ะกิโลกรัมละสามร้อยบาท
หมึกกล้วยแห้งนะคะเจ็ดร้อยบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมจ้า
ไปเช็คราคาเนื้อสัตว์กันต่อเลย
หมูเนื้อแดงวันนี้ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
แล้วก็นี่ค่ะสะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองเหมือนเดิมค่ะ
เช็คราคาสินค้ากันแล้วก็ลองจับจ่ายใช้สอยเลือกกันดูกันแล้วกันนะจ๊ะ